ในช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นในโลกโซเชียลจำนวนมากนะครับ
รัฐบาลเองซึ่งทำหน้าที่ในฐานะบริหารประเทศณขณะนี้
ก็บอกว่าขอให้เชื่อข้อมูลข่าวสาร
หน่วยงานรัฐบาลหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องและเชื่อถือได้
ล่าสุดนี้ครับนายกรัฐมนตรีนั้นก็ออกมาชี้แจง
แล้วก็ขอให้ประชาชนอย่าสับสนหรือเข้าใจผิด
เกี่ยวกับขั้นตอนการสืบราชสันตติวงศ์

จะต้องเป็นการปฏิบัติตามกฎรัฐธรรมนูล
รวมไปถึงกฎมนเทียนบานในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ

เสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
โดยได้ตอบข้อซักถามทุกข้อด้วยความชัดเจนค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ว่า
จะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูลกฎมนเทียนบาน
และประเพณีขอประชาชนอย่าได้สงสัย

ส่วนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น

จะทรงลงพระประมาภิไธยภายในกรอบเวลา

โดยไม่กระทบต่อปฏิทินการทำงานอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ขอทุกคนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อย่าได้มีความกังวลใดหรือสงสัยใด

เมื่อพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลผ่านพ้น
ช่วงเวลาเจ็ดวันสิบห้าวันไประยะหนึ่ง
นะครับ ก็น่าจะได้เวลาสมควรที่จะต้องดำเนินการ

ในเรื่องของการที่ต้องรัฐบาล

ระหว่างนี้ตามกฎหมายหรือตามรัฐมนูล

ปฏิบัติที่ไปพลางก่อนนะครับไปพลางก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปเข้าใจกันผิดอีกนะครับ

เร่งด่วนนะครับเรื่องใดที่สำคัญทั้งหมดนั้น
ก็เป็นเรื่องที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่จะทรงพระ
พระบรมพิไทยนะครับ ภายในกรอบเวลาที่ได้กำหนดไว้นะก็จะไม่มีผลกระทบต่อไปถึงการทำงานเป็นอันขาดนะครับ นายกรัฐมนตรียังชี้แจงถึงการใช้
คำว่ามหาราชต่อท้ายพระนามพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์
มหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยว่า
ยังไม่สามารถใช้ได้ในขณะนี้ค่ะ
เพราะต้องดำเนินการตามขั้นตอน
ซึ่งก่อนหน้านี้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ยังไม่ทรงรับและส่งให้เป็นเรื่อง
รัฐบาลกับประชาชนที่จะดำเนินการ
เช่นเดียวกับการเสนอให้สร้างพระบรมราชานุสรณ์
ในขณะนี้ยังคงไม่สามารถทำดำเนินการได้ค่ะ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ต้องร่วมกันจัดพระราชพิธี
พระบรมศพให้สมพระเกียรติ
นอกจากนี้ค่ะยังขอให้งดการจัดงานบันเทิงต่างๆ
ในช่วงเวลาสามสิบวันแรกค่ะ
โดยงดเฉพาะส่วนที่เป็นมหรสบหรือความบันเทิง
แต่งานมงคลสมรสกระถิ่นงานลอยกระทง
บำเพ็ญกุศลหรือศาสนกิจ
ตามประเพณีสามารถทำได้
ส่วนการจัดเลี้ยงในชุมชนสังสรรค์ที่ทำในอาคาร

ยังสามารถจัดเป็นปกติได้
หรือที่เตรียมการไว้แล้วยังสามารถทำได้

และความรู้สึกของประชาชนเป็นหลักค่ะ
ทางนี้ค่ะย้ำว่าการดำเนินงานทุกอย่างของรัฐบาล

และรัฐบาลจะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับ

เป็นแผนที่นำทางของประเทศค่ะ
ซึ่งตอนท้ายนะคะนายกรัฐมนตรี

ให้ประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และก็ขอให้ปฏิบัติเช่นนี้ต่อไปค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ